เรื่องของทีวีดิจิทัลเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าช่องใดจะมีการคืนใบอนุญาตหรือเปล่า
แต่ว่าวันนี้ทางด้านของกศชก็จะมีการประชุมกันเพื่อช่วยเหลือทั้งเรื่องของค่ายมือถือแล้วก็ทีวีทั้งหมด ยี่สิบสอง ช่องนะครับ
ทางด้านของนายสุภาพคลี่ขจายนะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้า
รักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
ออกมาตรการช่วยเหลือค่ายมือถือและทีวีดิจิทัลนะครับ
โดยที่ผ่านมาก็มีผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลนั้น
หลายรายประสงค์ที่จะคืนใบอนุญาต

จากว่าประสบกับปัญหาเรื่องของการขาดทุนอย่างหนัก

ส่งผลให้ผู้ประกอบการบางรายเปลี่ยนใจทำต่อ

แล้วเรื่องของค่าบริการโครงข่ายหรือว่ามักด้วย
ก็จะมีการช่วยจ่ายตรงนี้ด้วยนะครับส่วนการจ่ายเงินค่าชดเชย
ให้กับผู้ประกอบการที่คืนใบอนุญาตถือเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ผู้ประกอบการนั้น
อยากจะคืนใบอนุญาตก็ได้ซึ่งต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้ง
ส่วนกรณีของผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลที่แจ้งความประสงค์ขอคืนใบอนุญาต
ตอนนี้มีสักประมาณ สี่ถึงห้า รายแต่ว่ายังไม่ทราบว่ามีรายใดบ้างนะครับ
สำหรับสาระสำคัญในส่วนของทีวีดิจิทัลตามประกาศของคอสช.
นั้นเรื่องของมาตรการแก้ไขปัญหาการประกอบกิจการ นะฮะระบุว่า

ซึ่งจะครบกำหนดชำระในเดือนหน้าพฤษภาคม
จากนี้ก็ยังเป็นการช่วยสนับสนุนการออกค่าใช้จ่ายการเช่ามัก
รายปีให้ปีละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท
กว่าจะสิ้นสุดใบอนุญาตด้วย
ก็ทำให้เรื่องของทีวีดิจิทัลนั้นน่าจะสดใสมากขึ้น
เพราะว่าเนี่ยครับเขาไม่ต้องจ่ายแล้วหายใจคล่องมากขึ้นนะครับ